พาคุณผู้ชมไปดูแยกบางบอน

แยกที่มีการฝ่าสัญญาณไฟการจราจร
ก็คือการฝ่าไฟแดงมากที่สุด
และภาพที่จะให้คุณผู้ชมดูเป็นภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
และมีผู้เสียชีวิตกลางแยกบางบอนสามด้วยค่ะ

แต่คันวงกลมเกิดอุบัติเหตุ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณแยกบางบอน
จะเห็นว่าคันที่สี่ที่ฝ่ามาเนี่ย

ถูกรถกระบะซึ่งมาทางตรงเนี่ยนะคะ
ชนเข้าอย่างจังเสียชีวิตค่ะ

ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ต่อหน้าต่อตาผมเลย
กระบะชนมอเตอร์ไซค์ที่แยกบางบอนสาม

ขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วย
ซึ่งจากในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น

ตรงมุมด้านซ้ายคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
จะมีรถจักรยานยนต์หลายคัน

แล้วถึงจะมาถึงคันที่ประสบอุบัติเหตุ
คันที่ฝ่ามาเนี่ยนับได้หนึ่งคันสองคันสามคัน

แต่คันที่สี่ไม่รอดนะฮะ
ทีนี้พอมาดูเรื่องของไฟสัญญาณจราจร
รถกระบะเขามาทางตรงเขาถูกนะ
เพราะว่าสัญญาณไฟของเขาเป็นสีเขียว
แต่สัญญาณไฟของรถจักรยานยนต์เป็นสัญญาณไฟแดง
ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายนะคะ

ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
บอกถนนเส้นนี้ขึ้นชื่อเรื่องการฝ่าไฟแดง
และมักเกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้บ่อยครั้งค่ะ